พ่อตากับลูกเขยค่ะนะคือตามเรื่องเนี่ย
เขาบอกว่าพ่อตาก็ฉุนลูกเขยลูกเขยนี่เมายาบ้า
แล้วก็ด่าทอภรรยาก็คือลูกสาวของพ่อนั่นแหละ แล้วก็อุ้มหลานวัยสี่ขวบเนี่ย
ออกจากบ้านไปพ่อตาก็เดินตามไปเพราะว่าหลานเนี่ยไปด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะเกิดมีปากเสียงกันมันบานปลายถึงขั้นฝั่งพ่อตา
ความมีดฟันหัวลูกเขยบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บเย็บไปเจ็ดเข็มครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นหลังเกิดเหตุ ต้องไปช่วยกัน ใช่ค่ะ
ทำแผลนะฮะปฐมพยาบาลนายฉัดชัยขุนหมื่น
หรือว่าในต่ออายุสามสิบเอ็ดปี นี่ฝ่ายลูกเขยนะครับ
นอนเจ็บอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นริมถนนสายบุรีรำสตึกนะครับ
คือบาดแผลเข้าศีรษะนี่ชะกันเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เย็บไปเจ็ดเข็มฮะแต่มันเข้าศีรษะนะครับ
ส่วนเด็กชายวัยสี่ขวบที่เป็นลูกของเขาที่อุ้มมาด้วยเนี่ย
มีชาวบ้านเนี่ยเขามาช่วยอุ้มเด็กเอาไว้
นี่ แล้วก็บอกกับกู้ภัยว่านี่คือลูกของคนเจ็บ
คนก่อเหตุคือพ่อตาของคนเจ็บนะครับพ่อตาของในต่อนะฮะ
หลังก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มของเมื่อคืนนี้
ภรรยาของในต่อชื่อนางสาวเพชรมณีอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะ
บอกว่าตัวเธอกับในต่อมีลูกด้วยกันสองคน
ลูกชายคนโตอายุสี่ขวบลูกชายคนเล็กอายุหนึ่งขวบ
แต่ที่ผ่านมาสามีนี่ไม่ทำงานนะชอบมาขอเงิน
ถามว่าขอเงินไปทำอะไรเธอบอกขอเงินไปซื้อยาบ้า

ก่อนเกิดเหตุสามีก็เมายาบ้าอีกนั่นแหละ

เธอก็ด่าสวนกลับไป
แล้วก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ทีนี้สามีเนี่ยอุ้มลูกคนโตอายุสี่ขวบ

เธอก็เลยไปบอกพ่อให้ช่วยตามลูกหน่อยนะ

จนกระทั่งมารู้ว่าเอ้าพ่อตามไปทัน
แต่ว่าทำร้ายสามีซะแล้ว

เพราะสามีเนี่ยทำแบบนี้มาหลายครั้ง

บอกพ่อยังไม่เข้าบ้านเลย
สงสัยจะหลบไปทำใจก่อน
ไม่มีใครยุ่งเลยแต่พอครั้งนี้เขาโวยวายคือไม่มีอะไรกินแล้ว

ไม่มีอะไรกินก็โวยวายนี่สุดท้ายเป็นเรื่องจนได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานตอนค่ำนะฮะ
วันนี้ครับ ในดินนะ พ่อตาของในต่อนะครับ
เป็นคนที่ก่อเหตุฟันหัวลูกเขยไปเนี่ย
วันนี้มามอบตัวที่สพสตึกแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่พามามอบตัวนะ
ส่วนในต่อลูกเขยที่บาดเจ็บวันนี้ก็มาโรงพักฮะ ค่ะ
มาให้การกับตำรวจนี่ครับแต่ต้องฟังเขาหน่อยนะ
ต้องฟังเขาหน่อยนี่ฮะเจ็ดเข็มครับทุกผู้ชมครับ
กลางศีรษะเลยนี่เลือดยังเต็มอยู่เลย
ในต่อบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำประมาณทุ่มนึง
ก็มีปากเสียงกับภรรยาจริงนั่นแหละเรื่องเงินไม่พอใช้นะ
แล้วก็มากล่าวหาเขาว่าชอบเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ไม่มีเงิน สุดท้ายเนี่ยก็เลยเถียงกันทะเลาะกัน
แล้วอยู่พ่อตาเนี่ยเดินมาจากไหนไม่รู้เอา
ผมก็สลบไปจำอะไรไม่ได้อีกเลย ส่วนสาเหตุไม่รู้ว่าพ่อตาเนี่ย
ทำไมถึงมาทำกับผมแบบนี้อันนี้ต่อเขาบอกนะฮะ
ต่อบอกว่าไม่รู้ทำไมพ่อตาเนี่ยจงเกลียดจงชังผมเหลือเกิน
ยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะกับพ่อตานะ ส่วนใหญ่ถ้าทะเลาะ
ผมทะเลาะกับเมียเท่านั้น นี่ฮะ ส่วนประเด็นเรื่องเสพยาบ้าเนี่ยขอยืนยันว่าผมเลิกเสพไปนานแล้ว ไม่เชื่อเอาตัวผมไปตรวจปัสสาวะได้ ทุกวันนี้ ค่ะ ค่ะ
เงินมาได้ให้เมียหมดไม่เคยเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพเลย
เมียบ่อยครับก็คือปากเสียงธรรมดาครับมันไม่จริงเลยครับ บอกไปดูได้เลยว่าผมเอาเงินจากไหนไปซื้อ ทำงานก็ทำคนเดียวกลับมาเลิกงานปุ๊บก็เอาเงินมาให้จนครบหมดเคยซื้อก็เมื่อก่อนนะจริงยอมรับ
ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งแล้วครับบอกกับตำรวจเมื่อกี้ยังบอกว่าขอตรวจฉี่บอกตรวจได้เลยครับผมยังให้ไปตรวจเลย
ก็ไม่รู้จะเชื่อใคร ข้อมูลมันไม่ตรงกันเอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมฟังทั้งสองฝั่งกันแล้วกัน นั่นน่ะสิ
พอเข้าไปที่สพสตึกนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะต่อบอกพี่ตำรวจกรุณาพาผมไปส่งที่บขศหน่อยได้ไหม
ผมอยากนั่งรถกลับบ้านที่กาญจนบุรี ไม่ขอกลับไปอยู่บ้านภรรยาอีกแล้ว
นี่ตำรวจท่านก็ใจดีไปส่งให้นะฮะ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเอาแล้วยังไงลูกสองคนเอายังไงเนี่ย
ต่อบอกไม่เป็นไรก็ให้ทางพ่อตากับทางภรรยาเขาเลี้ยงไปก็แล้วกันนะ
นี่นะฮะ ตำรวจก็ไปส่งให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับคือทางฝั่งพ่อตาเนี่ยนะเอาฟังทางฝั่งพ่อตาบ้าง
หลังจากเมื่อวานก่อเหตุแล้วก็หายไปคืนนึงวันนี้มามอบตัวนี่ฮะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
คือในดินพ่อตาของในต่อเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ต่อเนี่ยลูกเขยเนี่ย
เมายาบ้าแล้วอลวาดใส่ลูกสาว จากนั้นก็เดินจูงหลานชายคนโต
ออกจากบ้านไปแล้วพูดว่ากลับบ้านกันลูกไม่ต้องอยู่แล้วบ้านหลังนี้
ในดินบอกพอผมเห็นอย่างนี้เนี่ยผมก็วิ่งออกไปดึงลูกเขย ให้หยุด
นะไม่ให้พาหลานออกไปนะครับ แล้วก็บอกไปว่าจะประชดหรือจะทำอะไรเนี่ย
ก็ไปคนเดียวไม่ต้องเอาเด็กไป ทำให้ลูกเขยไม่พอใจผลักอกผมอย่างแรง
เกือบล้ม แล้วลูกเขยก็จูงหลานออกไปบอกว่าลูกเขาจะเอาไปไหนก็ได้
คือในดินบอกทีนี้ผมก็เลยโมโหเหลืออดกับพฤติกรรมของลูกเขย
วิ่งไปดึงตัวหลานกลับมานะแล้วก็มีการยื้อแย่งกันยืนยันว่าถูกในต่อเนี่ยทำก่อน
เลยต้องตอบโต้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในมือเนี่ยแม่ถือมีดทำครัวไปด้วย
ผมก็เลยฟันเข้าที่หัวในต่อเนี่ยครั้งหนึ่ง
นี่ฮะ เขาเอาหลานผมหนีครับผมก็เลยต้องไปเอาหลานกลับคืน
เพราะว่ามันแค่อารมณ์ชั่ววูบ มีการยื้อแย่งกัน ครับยื้อแย่งหลานกันครับ
แล้วเอามีดมีดมันเป็นมีดลักษณะยังไงมีดทำครัวครับฟันเข้าไปที่ไหนอะไรยังไงครับที่หัวทำอย่างนี้
ทีเดียว

ค่ะแต่ว่าสุดท้ายที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กที่ต้องมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ถูกยื้อยุดถูกอะไร
มีเหตุทำร้ายร่างกายกันแบบเด็กเห็นอะ ใช่ สี่ขวบรู้เรื่องแล้ว
สี่ขวบรู้เรื่องแล้วเอาเป็นว่าในดินก็ไปฟันหัวเขานั่นแหละนะ
เขาก็บาดเจ็บก็เป็นขดงคดีนะครับ
เอาฟังคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะแต่เขาเป็นญาติฝั่งพ่อตานะ
บอกว่าเดิมเนี่ยในต่อที่เป็นลูกเขยเขารับจ้างอยู่ที่กาญจนบุรีทำงานรับจ้างที่นั่น
แล้วก็ให้ภรรยาเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยนะครับอยู่ที่บุรีรำ
แต่ทีนี้เนี่ยตอนนั้นก็อยู่ที่กาญจนบุรีด้วยกันตอนทำงานรับจ้าง
แล้วในต่อเหมือนกับชอบดุด่าทุบตีภรรยา
ทางบ้านเนี่ยทางพ่อที่บุรีรำก็เลยบอกให้ภรรยาเนี่ยพาหลานเนี่ยกลับมาอยู่ที่บุรีรำ
พอย้ายมาที่นี่ในต่อก็ตามเมียมาก็ย้ายเลยย้ายถิ่นฐานจากกาญจนบุรีมาอยู่ที่บุรีรำบ้านพ่อตาเลย
แต่ก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้วก็ชอบแอบไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วยทุกคนบอกให้เลิกในต่อก็ไม่ฟัง
ถึงขั้นเคยขู่ฆ่าคนในบ้านด้วยทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างหวาดระแวงเพราะกลัวในต่อจะทำร้าย
เขามาอยู่ที่นี่เราก็ให้โอกาสเขาเนาะปรับตัวเราเขาก็ไม่มีใครแล้วเราก็เอ็นดูเขาอยู่ ทีนี้ ให้โอกาสเขาก็ไปแบบเรื่องแบบนั้นน่ะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเราก็เห็นใจเขาอยู่ ทีนี้เขาก็ ไม่ดีขึ้นเลยแล้วมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
แต่เมื่อสักครู่นี้ต่อเขาบอกกับคุณนพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะยืนยันว่าเขาไม่ได้เสพยาบ้านะครับเขาเลิกนานแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเนี่ยพ่อตาผมเนี่ยจงเกลียดจงชังผมเหลือเกิน
เมื่อคืนก็เถียงกันนิดหน่อยอยู่ดีผมก็สลบไปเลยจำอะไรไม่ได้เลยฟื้นมาอีกทีก็เจ็ดเข็มแล้ว
เอาเป็นว่าในส่วนของพ่อตาถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็เปรียบเทียบปรับนะแล้วก็ทำบันทึกประวัติอะไรพวกนี้เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ